ส่วนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตรงจุดนี้เนี่ยไม่ต้องใช้กล้องวงจรปิดครับ
มีคน ถ่ายคลิปเอาไว้ได้ ค่ะ โอ้โหชัดชัด
ผู้หญิงคนหนึ่งขับรถแล้วมันอยู่ในที่ห้ามจอดไง
ตำรวจจราจรเขาก็ไปบอกว่าคุณต้องเคลื่อนรถแล้วฮะ
คุณจอดไม่ได้แต่เธอบอกว่าตำรวจมีสิทธิ์อะไร
ค่ะอ่าแล้วใช้ขวดน้ำฟาดใส่เจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ

นี่ครับก่อนที่จะฟาดไปเนี่ยก็จะเป็นภาพตรงนี้ก่อน
คือเขาจอดรถอยู่ตรงจุดเนี้ยแล้วรถมันติดค่ะนะ
กลางถนนรัชดำริหน้าสวนลุมพินีกรุงเทพเนี่ยนะฮะ
เจ้าหน้าที่ก็ไปขอให้เลื่อนขอให้เคลื่อนรถออกแต่เธอไม่ยอมนะครับ
แล้วก็เป็นอย่างที่ท่านได้ฟังเมื่อสักครู่นี้นะครับ
ความจริงเจ้าหน้าที่ก็พยายามบอกด้วยถ้อยคำที่สุภาพอยู่แล้วนะ
แต่ว่าคนขับรถผู้หญิงคนนี้เธอปฏิเสธบอกว่าเจ้าหน้าที่ไม่มีสิทธิ์
แล้วก็โตเถียงกันอยู่สักพักหนึ่งนะฮะผู้หญิงคนนี้ก็
ใช้ขวดน้ำฟาดใส่เจ้าหน้าที่เลยนะครับพยายามที่จะ ต่อยเจ้าหน้าที่ด้วย
อ่านี่นะครับทุกผู้ชมครับ แล้วประกาศว่าจะไม่ขยับรถให้
การจราจรนี่ติดขัดมากนะครับเรียกว่าเป็นอมภาษณ์เลย
ช่วงนั้นนะครับกลางถนนรัชดำริครับ
สวนลุมพินีที่กรุงเทพเนี่ยนะทำให้ตำรวจเนี่ยต้องใช้วิธีการ
ก็คือก็ต้องควบคุมตัวนะเพราะว่าเธอเองไม่ยอมนะฮะ

เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่โก้พี่โก้
ไม่ใหญ่ครับไม่ใหญ่
ถามว่าแล้วจบลงอย่างไรค่ะสุดท้ายเจ้าหน้าที่
ต้องช่วยกันดันรถไปฮะ อืม
ค่ะ อ่า นี่ครับทุกผู้ชมครับก็ดันรถคันนี้ไปจอดที่หน้าสอนอลุมพินี
เพื่อพาตัวเธอเนี่ยลงไปรับทราบข้อกล่าวหาในสถานีตำรวจ
นะครับ เพราะว่าล็อกล้อไปแล้ว โอ้โหนี่ไง อืม
ไม่สามารถจะติดเครื่องขับไปได้แล้วล็อกล้อไว้เรียบร้อยแล้ว
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่แจ้งข้อกล่าวหาสามข้อหานะครับ
คือเรื่องทำผิดกฎหมายจราจรเรื่องไม่ปฏิบัติตามคำสั่งเจ้าพนักงาน
และต่อสู้ขัดขวางทำให้เสียทรัพย์ ผู้หญิงคนนี้ก็ไม่พอใจนะ
ตอนที่ลงไปรับทราบข้อกล่าวหากับเจ้าหน้าที่เนี่ย
ถึงกับประกาศชัดเลยว่าเรื่องนี้นะถึงศาลโลกแน่นอน ข้อหาแค่นี้มันไม่ติดคุกแน่ถึงศาลโลกแน่ หยุดรถนั้นไปขวางทางจราจรนะครับข้อหาเรา สองปฏิบัติ ใช่
ไม่ชอบด้วยกฎหมายอะไรไหน แน่จริงเหรอว่าเป็นตำรวจ แน่ใจเหรอว่าเป็นตำรวจ

ตำรวจ ถามนะครับต่อสู้ขัดขวางนะครับ ต่อสู้

ไม่เชื่อแล้วก็ไม่ใช่ไม่มีคดีไหนที่ติดคุก
คือคนที่เห็นคลิปนี้ก็

หนึ่งก็คือถ้าฟังจากการพูดจาตอบโต้กับตำรวจของเธอเนี่ย
เธอก็อาจจะมีเรื่องของสภาพจิตใจไม่ปกติหรือเปล่า
แต่อีกมุมหนึ่งก็คือถ้าเธอสภาพจิตใจไม่ปกติแบบนี้

โดยเฉพาะญาติญาติอาจจะต้องดูแลแล้วนะครับ
เพราะว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
ครั้งต่อไปมันอาจจะร้ายแรงกว่านี้ก็ได้

วันนี้ก็พูดถึงกันเยอะ นะคะ